คุณผู้ชมครับส่วนคลิปที่เกิดขึ้นที่
วัดศรีสุพรรณจังหวัดเชียงใหม่ที่มี
ผู้หญิงในโลกโซเชียลเขาเรียกว่าเป็นมนุษย์ป้านะ

ซึ่งเป็นพระอุโบสถที่ห้ามผู้หญิงขึ้น

แล้วก็เป็นไปตามวิถีโบราณของล้านนา
ห้ามผู้หญิงขึ้นไม่งั้นจะเกิดเรียกว่าขืด
ก็คือเกิดอับปรีจันรัย

เป็นคลิปนี้ฮะเป็นคลิปนี้
พวกนี้นะคะ เป็นพวกที่เขาไม่ให้ขึ้นไปขึ้นไปนะคะผู้
คุณผู้ชมได้เห็นคลิปนะฮะได้เห็นผู้หญิงเดินลงมานะครับ
พร้อมกับพระนะฮะแล้วก็มีเสียงตะโกนด่ามาจากข้างบน
มีเสียงหัวเราะนั่นคือเสียงของโคศกประจำวัดนะครับ
โศกประจำวัดเกิดอาการคล้ายถูกเข้าทรงตะโกนด่าว่าผู้หญิงกลุ่มนี้
จึงทำให้ทั้งคณะต้องเดินออกมาจากพระอุโบสถ
ล่าสุดทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็ไปพบกับนายสวรรค์แคว้นไทยสงฆ์

เล่าถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นบอกว่าตอนแรกก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนดี
แต่ทั้งสามไม่ยอมเชื่อแล้วก็อ้างว่าได้มีการขออนุญาตแล้ว
แต่เสียงที่ได้ยินของโฆษกประจำวัดที่ตะโกนด่าพร้อมกับเสียงหัวเราะดัง
หลายคนตกใจเกิดอะไรขึ้นหลายคนในโลกโซเชียลถามผีเข้าหรือเปล่า
โฆษกประจำวัดตอบออกมาเหมือนกันบอกว่าในเวลานั้นจู่เขาก็รู้สึก

รู้ตัวอีกทีมีชาวบ้านมาช่วยกันปฐมพยาบาลแล้ว
เสียงหัวเราะที่ออกไปไอ้การขับไล่ที่ออกไปไม่ใช่ตัวเขา

ฟังไหมฟังเสียงโฆษกประจำวัดเขาอธิบายหน่อยฮะ

แต่หลังจากที่ครูบาอาจารย์ได้สวดมนต์จบ แล้วก็เดินผ่านผมไป
หลังจากนั้นผมก็ไม่รู้สึกตัวเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็มาเห็นที่คลิปนะครับว่ามีการ โวยวาย
ก็คือ ก็ไม่ไม่รู้สึกตัวเลยครับ
ไม่รู้สึกตัวเลย ตอนนั้นนี่คือยืนยันว่าเราไม่รู้สึกตัวว่าเราโวยวายครับ
อ่าเราโวยวายอะไรออกไปเราไม่รู้สึกตัวเลยนะครับ
ครับ อ่าผู้หญิงที่ขึ้นไปนี่เป็นเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็น
เป็นลูกศิษย์ที่มากับครูบาอาจารย์นะครับ
อยากจะฝากพี่น้องประชาชนคนไทย
แล้วก็ผู้ที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับว่า
เราต้องเคารพในเรื่องของจารีตประเพณีของท้องถิ่นแต่ละที่ด้วยครับ
คือชาวบ้านเองแล้วก็ทางด้านของชาวชุมชน
แล้วก็คนในวัดคนใกล้ชิดนะโฆษกเนี่ย
เขาก็บอกว่าธรรมดาโคศกเป็นคนใจดี

อู้มวลต้อนรับนักท่องเที่ยวนะฮะ
คือคำชี้แจงคืออธิบาย
คือถ้ามีใครมาถามอะไรก็เป็นหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของวัด
ใช่นะครับก็จะเป็นคนใจดีใจบุญนี่แหละฮะ
แต่ว่าครั้งนี้เกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงเกิดอาการแบบนี้กับโคศกนะครับ
ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวว่าชาวชุมชนเขาบอก
ด้วยความที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ด้านของพระครูพิทักษ์สุธิคุณเจ้าอาวาสวัดศรีสุพรรณ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบจริงนะ
ต่อความรู้สึกของชาวบ้านในชุมชนเป็นอย่างมาก
สร้างความไม่สบายใจให้กับทุกคนให้กับทางวัดด้วย

เป็นการฝ่าฝืนความเชื่อของชาวล้านนา
ฝ่าฝืนจารีดที่มีมานานกว่าห้าร้อยปี
ในการที่ห้ามผู้หญิงเข้าไปในพระอุโบสถ
นะครับเพราะเป็นความเชื่อมาห้าร้อยสิบเจ็ดปีนะ

ดังนั้นนะครับทางวัดจึงเตรียมจัดพิธีขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ในพระอุโบสถเงินในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนั่นเองนะครับ
หลายวัดในพื้นที่ภาคเหนือวัฒนธรรมล้านนา

เพราะว่าในช่วงของการสร้างก็มีการสวดมนต์ทำพิธีลงอาคมต่าง

ก็คือป้ายเดิมอาจจะเล็กเกินไปหน่อย

แล้วก็อย่างพวกโบสถ์มหาอุด
นี่ก็จะมีการทำพิธีต่างนานาเนี่ยนะครับ